แล้วก็ต้องบอกว่าแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งสำหรับการทะลุ หนึ่งพัน ล้านค่ะ
ประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายเนี่ยเขาออกมาให้กำลังใจกันอย่างเนืองแน่นนะคะ
เพราะว่าอีกแค่สามสิบห้ากิโลเมตรก็จะถึงด่านท่าขี้เหล็กในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

กับคุณพัชรวรินพัชรปภานันรายงานมาจากจังหวัดเชียงรายค่ะ

สำหรับจุดโรงเรียนบ้านแม่คำนะคะถึงเป็นจุดที่สามค่ะ
ก่อนที่ตูนบอดี้แลมและทีมงานเก้าคนละเก้าจะมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ
ตลอดข้างทางการวิ่งเซตที่สามนะคะมีประชาชนออกมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากค่ะ
ที่มายืนรอให้กำลังใจข้างทางนะคะ
เช่นเดียวกับหน้าโรงเรียนอนุบาลสุชาดาค่ะ
กับเด็กอนุบาลแล้วก็ร่วมถ่ายภาพกันนะคะ
พร้อมอวยพรให้เด็กนั้นตั้งใจเรียนอีกด้วยค่ะ
ขณะที่บริเวณจุดพักเซตที่สามโรงเรียนบ้านแม่คำนะคะก็มีชาวเขาเผ่าอาขาสิบสามคนนะคะยืนร้องเพลงโอจิยะโอให้การต้อนรับตูนบอดี้สแลมเป็นภาษาอาขาค่ะ
พร้อมด้วยการตีกลองสะบัดชัยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจและเฉลิมฉลองความยิ่งใหญ่ให้กับโครงการเก้าคนละเก้า
หลังจากวิ่งถึงจุดนี้รวมถึงทางอำเภอแม่จันเองนะคะก็ได้มอบเงินสมทบทุนอีก หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทอีกด้วยค่ะ
เราไปฟังเสียงบรรยากาศบางช่วงมาตอนกันค่ะ

กลับไปดูในช่วงเช้านะคะวันนี้ตูนบอดี้แลมเริ่มวิ่งตั้งแต่เวลาสองนาฬิกา
ออกจากแขวงทางหลวงเชียงรายท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวนะคะอุณหภูมิเพียงสิบเอ็ดองศาเซลเซียสค่ะ
แต่ก็ยังมีประชาชนจำนวนไม่น้อยนะคะออกมายืนรอให้กำลังใจตูนบอดี้แลมตลอดข้างทางค่ะ
ขณะที่การวิ่งในเซตที่สองที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แม่จันทร์นะคะ
บรรยากาศคึกคักเลยทีเดียวค่ะมีนักเรียนมาต้อนรับแล้วก็ประชาชนจำนวนมากนะคะ
บางคนมารอกันตั้งแต่ตีสี่เลยทีเดียวค่ะแม้ว่าสภาพอากาศนั้นจะหนาวเย็นมากก็ตามนะคะ
จากจุดที่ฉันยืนรายงานอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เซตที่ห้าค่ะจะถึงด่านท่าขี้เหล็กอีกประมาณเก้ากิโลเมตร
รวมวันนี้นะคะวิ่งจากอำเภอเมืองเชียงรายถึงอำเภอแม่สายประมาณ หกสิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ
ซึ่งโครงการเก้าคนละเก้าเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศนะคะ
จากอำเภอเบตงถึงอำเภอแม่สายนะคะ จะรวมระยะทาง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ
และนับจากหน้าโรงเรียนบ้านแม่คำแห่งนี้นะคะทางตูนบอดี้สแลมและทีมงานเก้าคนละ
เก้า ก็จะเริ่มวิ่งเข้าสู่อำเภอแม่สายอีกเพียง สามสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ภัทรวรินทร์ พัชรประภานันท์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายค่ะ
ขอบคุณคุณพัชรวรินด้วยนะคะ สามสิบห้า กิโลเมตรจะถึงด่านท่าขี้เหล็กแล้ว
ใช่ไม่น่าเชื่อนะครับโครงการนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ
แล้วก็ท้ายที่สุดก็เป็นความสำเร็จของพี่ตูนแล้วก็คณะจริงรวมถึงเป็นความสุข
สำหรับคนไทยที่ได้ร่วมการบริจาคเงินด้วยเพราะตอนนี้ยอดเงินอยู่ที่

ใช่ครับระยะทางอีกนิดเดียวจะถึงจุดหมายปลายทางและแน่นอนนะครับ
ถ้าไปถึงที่แม่สายแล้วเงินรวบรวมของจังหวัดเชียงรายก็จะมอบให้ด้วย
แล้วก็จากหน่วยงานต่างรวมถึงนี่ยังไม่รวมเงินจากการจัดกิจกรรมคู่ขนาน
ของจังหวัดต่างด้วย ใช่ค่ะคือที่เชียงรายที่เขาตั้งใจจะมอบกันเนี่ย
มีจากเอกชนแล้ว สิบ ล้าน แล้วก็จากชาวจังหวัดเชียงรายอีกหนึ่งล้าน
ก็จะมีประมาณสัก สิบเอ็ดล้านแปดแสนเกือบ สิบสอง ล้าน
มีกิจกรรมของท่านววัชิระเมธีด้วยนะครับ
ประมาณ สิบเจ็ด ล้านนะฮะก็จะรวมกันโอ้เนี่ยนะฮะพันกว่าล้านแล้วนะ
ครับดีใจกับความสำเร็จโครงการนี้นะครับ
โครงการที่ทำให้เรามีความสุขมาตลอดระยะเวลา ห้าสิบ กว่าวันนะครับ